มีรายงานบอกว่ากองกำลังผาเมืองมีการปะทะกันกับกองคาราวานขนยาเสพติดค่ะคุณผู้ชม
ปะทะเนี่ยอยู่ตรงชายแดนด้านจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เข้าไปในพื้นที่ก็พบว่าฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต สิบห้า ศพ และยึดยาบ้าได้ ห้าล้านแปดแสนเม็ดค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเนี่ยได้รับรายงานบอกว่าทหารที่ลาดตระเวนเนี่ย
มีการยิงปะทะกันกับกองคารวาลลำเลียงยาเสพติดตรงแนวชายแดนภาคเหนือ

พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน เดินลัดเลาะข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ก็เลยส่งสัญญาณให้หยุดแต่ปรากฏว่ากลับใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดเปิดฉากยิงถล่มใส่ทหารก่อนค่ะ
ก็เลยมีการปะทะกันประมาณสิบนาทีแล้วมันช่วงค่ำแล้วเขาก็กลัวว่าจะเกิดอันตราย
ก็ต้องปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ก่อนนะคะ
วันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็เลยเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ตรงจุดที่มีการปะทะกัน
ก็ปรากฏว่าพบว่าฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิต สิบห้า ศพนะคะ
สิ่งที่พบนะคะนอกเหนือจากนั้นก็คือกระเป๋าเป้ ยี่สิบเก้า ใบ มียาบ้า ห้าล้านแปดแสนเม็ด
อาวุธปืนนะคะหนึ่งกระบอกแล้วก็ลูกระเบิดคว่างไม่ทราบชนิดอีกหนึ่งลูกค่ะ